เรื่องของตุ๊กตาลูกเทพนะครับล่าสุดนี้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ได้ทำหนังสือเวียนครับประกาศไปยังสำนักพุทธทั่วทั้งประเทศ
ให้จับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับห้ามพระภิกษุสงฆ์นั้น
ทำพิธีปลุกแล้วก็ลงยันอักขระในตุ๊กตาลูกเทพ
ในเชิงพุทธภานิชคือหาเงินหารายได้นะครับ
ถ้าหากฝ่าฝืนสามารถจับศึกได้ทันทีครับ
สำหรับกระแสข่าวต่อต้านตุ๊กตาลูกเทพในเมืองไทยนะครับ
ก็มีออกมาอย่างต่อเนื่องล่าสุดเมื่อวานนี้ครับ
ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ออกประกาศถึงสองฉบับพร้อมกับบทลงโทษจับสึกพระสงฆ์
ฝ่าฝืนคำสั่งห้ามปลุกเสกตุ๊กตาลูกเทพ

โศกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

ในที่ประชุมผู้บริหารของพศนะครับ

โดยจะนำมติของมหาเทรสมาคม
และประกาศของคณะสงฆ์สองฉบับคือ
เรื่องห้ามภิกษุสามเณรเรียกเงินค่าเวทมนต์
และห้ามทดลองของขลังปี สองพันสี่ร้อย
และสองห้ามไม่ให้ภิกษุเป็นหมอเสน่หยาแฝด
อาถรรพ์ของสมเด็จพระสังฆราชปี สองพัน

พระพุทธศาสนาจังหวัดทั่วประเทศครับ
เพื่อแจ้งต่อไปยังพระสังคาธิการทุกระดับชั้น
และแจ้งต่อไปยังพระสงฆ์ในปกครอง

โดยเฉพาะกรณีของการปลุกเสกตุ๊กตาลูกเทพ

ของคณะสงฆ์ทั้งสองฉบับนี้นะครับ
สามารถให้เจ้าคณะผู้ปกครองพิจารณา

หากเป็นการเจิมหรือปลุกเสกตุ๊กตาลูกเทพ

แต่ถ้าหากว่าตักเตือนถึงสองครั้งแล้วก็ยังฝ่าฝืนครับ
สามารถที่จะลงโทษถึงขั้นให้สึกได้ทันทีครับ